วันนี้เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน หก ตุลา
เกิดเหตุการณ์ที่หลายคนไม่อาจจะลืมเลือนได้

บรรดานักศึกษาที่ชุมนุมกันอย่างสงบ
เพื่อต่อต้านการกลับมาของจอมพลธนอมกิติขจรนะครับ

แต่ว่ายังมีหลายคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ
คนเดือนตุลาได้จัดพิธีรำลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น
ท่ามกลางความคาดหวังที่จะเห็นการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่
ที่เชื่อว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตย
เป็นการปกครองที่ดีที่สุดของประเทศ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายสุรชาติบำรุงศุกร์หนึ่งในคนเดือนตุลา
ซึ่งปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
บอกว่าสถานการณ์การเมืองไทยในวันนี้
มีบทเรียนจากเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพัน
เป็นเครื่องเตือนสติรัฐอยู่เสมอว่า
การใช้ความรุนแรงไม่เกิดประโยชน์มีแต่ผลลบ
เพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลทำให้นิสิตนักศึกษา
และประชาชนต้องเข้าร่วมพักคอมมิวนิสต์ในชนบท
พร้อมทั้งมองว่าสถานการณ์ในวันนี้
มีความต่างจากเหตุการณ์เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนอย่างมาก

และเงื่อนไขของสังคมก็ต่างกันด้วย
มันไม่มีอะไรพอจะเทียบเคียงยกเว้น
แต่สิ่งที่เราเห็นและเป็นความน่าตกใจคือ
เรานึกไม่ถึงว่า สี่สิบ ปี หก ตุลาผ่านไปเนี่ย
เรายังมีรัฐบาลทหารปกครองประเทศ

ถอยกลับไปสู่ยุคก่อน สิบสี่ ตุลาของปี หนึ่งหก
ก็คือยุคที่รัฐบาลทหารเนี่ยยังมีอำนาจนะครับ

ผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นความเปลี่ยนแปลงใหญ่
ผมคิดว่าวันนี้สังคมไทยมีการพัฒนามากขึ้น
เราเห็นการเติบโตของเศรษฐกิจไทยมากขึ้น

แต่ความน่ากังวลก็คือทำไมชนชั้นกลางในระยะหลังเนี่ย
ตัดสินใจหันหลังให้ประชาธิปไตยนะครับภาวะอย่างนี้เป็นอะไรที่คนรุ่นผมไม่ค่อยเคยเห็น ชนชั้นกลางที่เคยคาดหวัง
จะเป็นรากฐานของการพัฒนาสังคมไทย ในวันนี้กลับหันหลังให้กับประชาธิปไตย ในขณะที่การเคลื่อนไหวทางการเมืองของคนรุ่นใหม่ณปัจจุบัน
มีการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเพื่อชุมนุมทางการเมืองมากขึ้น ดังนั้นคนเดือนตุลาจึงคาดหวังจะเห็นการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ที่เชื่อว่า การปกครองระบอบประชาธิปไตย
เป็นการปกครองที่ดีที่สุดของประเทศ
ครบรอบ สี่สิบ ปีเหตุการณ์ในวันที่ หก ตุลาคม สองพัน
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์

ในการแสดงออกของเหล่านักศึกษาและประชาชนนับหมื่น

ต่อการกลับมาของจอมพลธนอมกิติขจร
จัดกิจกรรมรำลึกตั้งแต่ในช่วงเช้า
พิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์จำนวน สี่สิบเอ็ด รูป
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณวีรชนคนเดือนตุลา
โดยมีอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ผู้แทนองค์กรภาคประชาชน
และประชาชนร่วมวางพวงมาลาสะดุดีผู้สูญเสีย
พร้อมกล่าวรายนามชื่อวีรชนที่เสียชีวิต
ไปพร้อมกับการร่ายบทกวีสะดุดีผู้กล้า
แม้ว่าเหตุการณ์ หก ตุลาจะยังไม่มีการชำระประวัติศาสตร์อย่างกระจ่างชัด
แต่ไม่ได้แปลว่าจะปกปิดความจริงไปจากประชาชนคนรุ่นหลังได้
ทุกประเทศย่อมมีบาดแผลในประวัติศาสตร์
การยอมรับและเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นวิถีทางเดียว
ที่จะป้องกันเหตุการณ์ไม่ให้เกิดการซ้ำรอยขึ้นอีก
การมาร่วมรำลึกถึงวีรชน หก ตุลาในวาระ สี่สิบ ปีในวันนี้นั้น
จึงเป็นการดำเนินการในทางประวัติศาสตร์ไม่ให้ถูกลืมเลือนไป
เพื่อเชิดชูจิตใจที่กล้าหาญเสียสละของเยาวชนไทย
และผู้ที่สูญเสียไปในครั้งนั้น
ความใฝ่ฝันความหวังและเจตนารมณ์ของเขาจะดำรงอยู่
ประดุจน้ำพุที่โปรยละอองเป็นละอองไออันใสบริสุทธิ์
อ่อนโยนในจิตใจของเรา
เราจะไม่ลืม หก ตุลาและภารกิจที่ยัง รออยู่
แม้ สี่สิบ ปีผ่านไป ประเทศไทยก็ยังคงเดินวนเวียนอยู่ในหลุมดำ
กับกับดักคำว่าประชาธิปไตยและการรัฐประหาร
แต่อีกแง่มุมหนึ่งกำลังเป็นเครื่องทดสอบคำว่า

ว่าจะช่วยนำพาสังคมก้าวข้ามความขัดแย้งที่เป็นอยู่ได้จริงหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน